ทุกผู้ชมครับเมื่อคืนนี้สักตีสาม
ใครผ่านไปผ่านมาแถวซอยเอกมัยหกในช่วงเวลานั้นนะ
อาจจะตกอกตกใจนะอยู่ดีมีผู้หญิงคนหนึ่งยิงปืนสองนัด
แถวแถวซอยนะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ตำรวจเขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปกับภรรยาเราตรวจสอบแล้วนะฮะ
ปรากฏว่าทะเลาะกันจอดรถเมียก็เลยไปหยิบปืนในกล่องในรถจักรยานยนต์ของสามีเนี่ย
ยิงอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับไปดูคลิปนะฮะ
จังหวะนั้นเนี่ยมีรอปภแถวนั้นเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ ค่ะ
ขา น่าจะเป็น
ผัวเมียนี่แหละ ผู้หญิงถือปืนยิงไปสองนัดแล้วครับ
ข้างลานจอดรถ เร่งด่วน เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะพึ่งนะจะพึ่งไปเดี๋ยวพอดีเขา
ผู้หญิงถือปืนยิงยิงกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลุกลงมาเนี่ยนะ
ถือปืนนั่นน่ะยิงไปสองนัดแล้วนะ
ตรงของเราเหรอนี่นี่นี่ตรงข้างมอเตอร์ไซค์อะ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลงเดี๋ยวให้เขาไปก่อน
โอ้ยิงมาทางผมด้วยดิ้มลงดินโดนผมน่ะเนี่ย
ยิงมันตรงนี้ดินกระจายเลยตรงนั้นผมหลบเลยเดี๋ยว
ผู้ชายยืนนิ่งเลย ผู้หญิงน่ะยิงไม่ใช่ล่ะ
ผู้ชายผู้ชายจะไปห้ามลงจากมอเตอร์ไซค์ด้วยกันอะ

นี่ฮะ รปภเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย แล้วก็คอยยืนบอกบรรดาผู้ที่เขา
บอกอย่าเพิ่งไปฮะเดี๋ยวลูกหลงเห็นไหมโอ้โหนี่ครับตีสามเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ผู้ชมครับ รอปภที่เกิดเหตุถ่ายไว้ได้นะครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้ปากซอยเอกมัยหกนะครับที่กรุงเทพนะครับ
หน้าห้างแห่งหนึ่งนะฮะคือจะเห็น ภาพที่เราวงแดงเอาไว้เนี่ย
เป็นรถจักรยานยนต์ซึ่งติดสัญญาณไซเลนนะฮะ

ผู้ชายคนหนึ่งก็พยายามเดินห่างออกมาจากรถนะครับ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยยืนอยู่ใกล้กันก็ส่งเสียงโวยวายในคลิปนะ
คลิปนี้เป็นเหตุการณ์หลังจากหญิงคนนี้ยิงปืนออกไปแล้วสองนัด
แล้วรอปภแถวนั้นถ่ายเอาไว้ได้นะฮะ

ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของคนที่ขับรถผ่านไปมา

เหตุการณ์นี้ถามว่าสงบลงยังไง
สงบลงก็คือผู้ชายที่มากับผู้หญิงที่ยิงปืนนั่นแหละ

แล้วทั้งคู่ก็พากันขี่รถจักรยานยนต์หายไป
แต่ทีนี้จักรยานยนต์คันนั้นเนี่ย
มันเป็นจักรยานยนต์แบบที่ตำรวจเขาใช้อะ

ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น

ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ

เพราะว่าพี่รบพอเขาก็แจ้งตำรวจไว้ด้วยนะ
ตรงนี้ครับที่เกิดเหตุนะฮะ
ที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอ

ก็เป็นสองนัดเหมือนที่รบพอบอกเลยค่ะนะ

ฟุตปาดทางเดินมีรอยกระสุนปืนยิงหนึ่งนัด
ห่างไปเล็กน้อยตรงเหล็กกั้นทาง

ยิงมาทางผมเลยโอ้โหลงพื้นนี่

นี่ฮะชื่อว่านายสุภาพนะครับ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้

ทีแรกคิดว่าวัยรุ่นจุดประทัด

พอเหตุการณ์สงบลงทั้งคู่ก็พากันขึ้นรถจักรยานยนต์
ซึ่งคล้ายกับรถจักรยานยนต์ของตำรวจ

เห็นเขายกปืนไปยกปืนมา
ยกตรงมาหาผมแล้วก็ยิงปืน
คนที่ยกปืนผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงครับผู้หญิงยกปืนแล้วก็ยิงมามาทางผมแล้วก็
เห็นแต่มันกระเด็นโดนดินมั้งมันจะโดนดินแล้วโดนเหล็ก ทีนี้ก็
แฟนก็หลบตรงเสา แล้วก็เคลียร์กัน ทีนี้ก็แฟนก็เดินวนไปวนจนได้จังหวะมาชาร์จเมีย
แย่งปืนกันได้ ทีนี้ก็ขี่รถออกไปเลยน่าจะ ขับมาแล้วก็ทะเลาะกันมาก่อน
มันน่าจะเริ่มมาเจาะแล้วก็จับปืนด้านหน้ารถน่ะ ด้านหน้ารถแล้วก็
แฟนอาจจะจอดจอดแล้วก็แฟนชากปืนออกมาจากหน้ารถ
แล้วก็ลงเคลียร์กันก็ยิงโป้งแรกน่าจะเป็นอย่างนั้น
แม่แต่ทะเลาะกันแล้วยิงปืนอย่างนี้ก็ ไม่ไหวนะใช่
คนอื่นเขาก็ตกใจเขาก็เดือดร้อนไง
ใช่ครับเกิดไปโดนใครเข้าทำยังไง

โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับเราก็ตรวจสอบให้ต่อนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสอนอคลองตันนะครับ
ไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้นะฮะ
ไปถามพันธบทเอกฤทธีปานดำภูมิกับการสอนอคลองตันนะครับ
ภูมิกับการบอกว่าตอนนี้ตามเจอตัวผู้หญิงคนที่ยิงปืนแล้ว
คนที่ก่อเหตุนะครับเป็นภรรยาของตำรวจจริงนะฮะ
ตำรวจนายนั้นเป็นตำรวจจราจรสอนอทองหล่อ
จากการสอบปากคำผู้หญิงที่ยิงปืนเนี่ยเขาให้การว่าอย่างนี้
ก่อนเกิดเหตุก็นั่งจักรยานยนต์มากับสามี
แล้วระหว่างทางเนี่ยทะเลาะกันคุณเขียนมาสอน
ทะเลาะกันจากเหตุหึงหวงทีนี้ทะเลาะกันก็ต้องจอดรถ
จอดรถลงมาเคลียร์ปรากฏว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
ก็ไปหยิบเอาปืนของสามีซึ่งเป็นตำรวจ
แล้วเก็บเอาไว้ที่กล่องเก็บของท้ายรถ
เอาปืนขึ้นมาได้ยิงลงพื้นก่อนเลยสองนัด
ทีนี้นัดนึงเนี่ยมันลงพื้นอีกนัดนึงเนี่ย
มันก็ไกลไปหน่อยจังหวะเนี่ยรอปภเขาเดินมาพอดีนะ
ก็เลยเนี่ยฮะถอยกรูดไปนะครับ
ตอนนั้นฝ่ายชายที่พยายามถอยออกมาเนี่ยก็อาศัยจังหวะนั้นแหละ
เข้าไปแย่งปืนคืนมาจากฝ่ายหญิง
แล้วทั้งคู่ก็พากันขี่จักรยานยนต์ออกไป
ค่ะนี่เป็นอย่างนี้นะฮะไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับที่ปากซอยเอกมัยหกนะฮะ
ก็มีคนสัญจรผ่านไปมาเยอะฮะช่วงเวลาตอนเย็นนะครับ
ถามวินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนี้บอกว่าเหตุสามีภรรยาทะเลาะกันเนี่ยนะ
ก็รู้อยู่นะรู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยหยิบปืนมายิงด้วย
ซึ่งต้องถือว่าโชคดีมากที่กระสุนเนี่ยไม่โดนใครนะครับ
ส่วนแถวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นสถานบันเทิง
หลังสถานบันเทิงเลิกตอนเที่ยงคืนเนี่ยเหตุทะเลาะกันเนี่ยมันก็มีบ้างนะ
พี่วินบอกนะครับแต่ไม่เคยเห็นแบบถึงขั้นยิงกันกลางถนนแบบนี้
มันทะเลาะเอะอะโวยวายกันบ่อยไหมเพราะมันติดกับสถานบันเทิงอะไรอะ
ไม่ค่อยมีเหตุทะเลาะกัน ก็สนคลอง
กันนะครับเจ้าของพื้นที่แจ้งข้อหากับผู้หญิงที่ยิงปืนที่เป็นภรรยาตำรวจนะครับ
ก็คือยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะฮะปรับไปห้าพันบาท
ก็ปล่อยตัวไปเรียบร้อยนะฮะเปรียบเทียบปรับนะครับ
ส่วนสามีเนี่ยเป็นตำรวจสังกัดสอนอทองหล่อลักษณะแบบนี้ล่ะ
จะผิดไม่ผิดแบบไหนอย่างไรทางสน.คลองตันบอกว่าก็ต้องแล้วแต่ต้นสังกัด
ทางสอนอทองหล่อที่เขาจะไปสอบกันว่าเอออย่างนี้
ถือว่าคุณบกพร่องผิดพลาดหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า นะคะ